ทนไม่ไหวแล้วทนอะไรทนรถใหญ่ที่มันบรรทุกพวกเศษหินเศษทรายแล้วไม่มีผ้าใบคุมท้ายใช่ไหม
มันร่วง ขับผ่านอะมันร่วงคนเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะว่าเสียงมันดังถนนมันก็พังด้วย
ทีนี้บอกว่าไม่รู้จะไปหาช่องไหนช่วยแล้วนึกถึงแต่ไทยรัฐไทยรัฐช่วยด้วยค่ะ
ดูแลดูแลดูดีเลย ให้นักข่าวมาประกาศให้หน่อยดิ ชาวบ้านเดือดร้อนถนนพัง เมื่อไรจะช่วยทันทีหนึ่งช่องไหนช่วยหน่อย เออว่ายังไงเลย
มีช่องเดียวแล้วครับ คือช่องไทยรัฐต้องช่วยพวกผม ฝากไทยรัฐด้วยครับ เออ
ชาวบ้านตำบลดอนคาอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี ออกมาร้องเรียนถึงปัญหาที่รถบรรทุกพ่วงวิ่งบนถนนในหมู่บ้าน
จนทำให้ถนนที่ชาวบ้านใช้สัญจรได้รับความเสียหายชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อ
บ้านที่อยู่ติดถนนเกิดรอยแตกร้าวหลายหลัง
ชาวบ้านต้องทนกับความเดือดร้อนมานานกว่า ห้า ปี
อยากให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยแก้ไขเร่งด่วนและจริงจัง
รถบรรทุกวิ่งรถด้วยความเร็วแถมหวาดเสียว
เพราะท้ายรถไม่มีผ้าใบคลุม
ทำให้เศษหินเศษดินเศษทรายตกลงไปบนพื้นถนน
ชาวบ้านที่สัญจรเกิดอุบัติเหตุและยังสร้างฝุ่นฟุ้งกระจาย
แม้แต่พระสงฆ์ที่ออกมารับบิณฑบาตก็ได้รับความเดือดร้อน
ที่ผ่านมาชาวบ้านได้รวบรวมรายชื่อยื่นเรื่องร้องเรียนไปหลายหน่วยงาน
เพื่อให้เข้ามาแก้ไขปัญหา
แต่ผ่านมาแล้วหลายปียังไม่มีหน่วยงานใดเลี้ยวแหล่
เกรงว่าหากปล่อยให้รถบรรทุกพ่วงวิ่งอยู่แบบนี้
ชาวบ้านในหมู่บ้านทั้งสิบห้าหมู่บ้านสี่ตำบล
จะได้รับอันตรายจากการเกิดอุบัติเหตุกับรถบรรทุกพ่วง
จนกลายเป็นโศกนาฏกรรมขึ้นสักวัน
ชาวบ้านยืนยันว่าถ้าเรื่องดังกล่าวไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง
ชาวบ้านจะอัดคลิปวิดีโอลงสื่อโซเชียลทุกวัน
จนกว่าปัญหาจะได้รับการแก้ไข โอ้โห นี่ทรายร่วงขนาดนี้เลยเหรอฮะเออหน่วยงานที่ได้ยินแล้วนะครับ ก็ไปช่วยชาวบ้านหน่อยนะฮะรวมถึง ไทยรัฐทีวีของเราก็จะเร่งตรวจสอบให้นะฮะ ครับ ค่ะ ใช่ค่ะไทยรัฐก็เป็นกระบอกเสียง ใครมีเรื่องอะไรส่งมาได้นะคะ